ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นแบบงงที่สมุทรปราการค่ะ
มีผู้ชายคนนึงเขาบอกเขาก็ดื่มเหล้าดูวิวดูปลา
มีผู้ชายคนนึงมาถามว่ารู้จักในยมไหม
เขาตอบว่าไม่รู้จัก พอบอกว่าไม่รู้จักเท่านั้นแหละ อืม
โดนเอามีดฟันเข้าที่หลังแล้วคนก่อเหตุก็หนีไปเลย
คนเจ็บบอกเฮ้ยคืออะไรงงมากไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยแค่ตอบว่าไม่รู้จักนายยม
โดนฟันเข้าที่หลังเฉยเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในชุมชนหลังวัดแหลมค่ะ
ถนนปู่เจ้าสมิงพรายพระประแดงสมุทรปราการ
ตีหนึ่งนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาก็คือเข้าสู่วันนี้แล้วแหละเนาะ ครับ
ที่เกิดเหตุค่ะพบนายประพลอายุห้าสิบปี
เป็นชาวบ้านในพื้นที่นอนคว่ำหน้าอยู่กับพื้น
ก็รอเจ้าหน้าที่กู้ภัยปฐมพยาบาล
เพราะเนี่ยถูกฟันเข้าหลังไปแผลหนึ่ง
คนก่อเหตุค่ะไปถามชาวบ้านค่ะ
ได้ชื่อมาว่าในมงค์ก็เป็นชาวบ้านในพื้นที่นั่นแหละ
คนเจ็บบอกว่างงมากเลยเขาก็นั่งดื่มเหล้า
ลุกไปยืนดูปลายืนดูวิวในมงค์มาถามหานายม
รู้จักนายมไหม คนเจ็บบอกไม่รู้จัก
เท่านั้นแหละในมงค์เดินวนอยู่แป๊บนึง
เอามีดฟันเข้าหลังแล้วหนีไปเลย
นายประพลคนเจ็บบอกผมงงมากผมผิดอะไร
ผมผิดตรงไหนไม่เคยมีเรื่องอะไรมาก่อนด้วยซ้ำ
ที่สำคัญคือเพิ่งรู้จักกันสองสัปดาห์
แล้วมาถามหานายยมแล้วมาฟันใส่ผมด้วยนะ

เพิ่งรู้จักกัน เพิ่งรู้จักเมื่อสองสามอาทิตย์เนี่ย
แล้วอยู่ดีเขาฟันเราเรื่องอะไร ไม่รู้ พี่พี่หันหลังแล้วเขาเอามีด
มาฟันเลยเหรอ ผมยืนดูปลาอยู่เขามาข้างหลัง อ๋อคือพี่ยืนดูปลา
พี่เขาเมาไหม น่าจะเมาแล้วเขาคนที่ไหนอะพี่ อ๋อคนอยู่วัด น่าจะเมา คนแถวเนี้ย แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน มีพยานเห็นเหตุการณ์นะคะพยานก็ให้ข้อมูลตรงกันว่าในมงผู้ก่อเหตุมาถามหาในยมจริงๆตอนนั้น
พยานบอกเขาก็นั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนอยู่ก็ได้ยินนั่นแหละ แล้วก็มาถามตัวเขาเหมือนกันแหละเขาก็
บอกปัดไปว่าไม่รู้เหมือนกันว่านายมอยู่ไหน
อาการตอนนั้นน่าจะเมาถือมีดมาด้วย
ทีนี้พอถามหานายมไม่มีใครรู้ว่านายมอยู่ไหน
ก็เลยเอามีดไปฟันหลังนายประพันธ์เฉยเลย
ทุกคนในชุมชนงงมากว่ามันอะไรกันเนี่ย
แล้วในยมที่ถูกตามหาค่ะไม่ได้ถูกทำร้ายนะ
ยมก็ลอยตัวไปเฉยแต่คนอื่นถูกทำร้ายแทนเฉยเลย
นี่มาถามหายงเหรอ มาถามหายง
แล้วคนที่ชื่อยมเนี่ยโดนไหม
ไม่โดนครับ ไม่โดนแต่ไปโดนอีกคนนึง
ใช่ครับเขาเขาฟันผิดตัวไหมหรือว่าฟันฝาก
ไม่แน่ใจพี่ต้องรอให้เขาถามเขาตัวเขาพี่
แล้วคนที่โดนฟันเนี่ยเราเคยเห็นหน้าไหม
พอเคยเห็นนะครับเขาก็ทำงานก่อสร้างขี่ไปขี่มาอยู่แถวนี้ครับ
คือแต่ไม่ใช่คนพื้นที่ ใช่ครับ แต่คนที่ฟันเนี่ย คนพื้นที่ ใช่
เพื่อนบ้านอีกคนให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่า
ผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะน่าจะโมโหพยายามจะหาตัวในยม
แต่ทุกคนก็บอกไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้นายมอยู่ไหนเลยแบบ
ทำร้ายร่างกายคนอื่นเพื่อระบายเฉยระบายความแค้น
ชาวบ้านบอกว่าเหมือนขู่ด้วยแหละแต่ทุกคนก็งงว่าทำไมต้องไปก่อเหตุ
ใส่ตัวคนเจ็บซึ่งเขาไม่ได้รู้เรื่องตัวนายประพลที่ถูกฟันยังไม่รู้เรื่องจริง
ทุกคนก็ยืนยันตรงกันนะคะก็เลยอยากให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัว
ในมงค์ผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีเพราะไม่รู้วันดีคืนดี
มาเดินถามหานายมอีกไหมอะ จะมาฟันใส่ใครอีกไหมเนี่ย นั่นน่ะสิ
ตำรวจสพสำรงใต้บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ไม่ยากหรอกเพราะก็อยู่แถวนั้นนั่นแหละเป็นคนในพื้นที่
มีพยานบุคคลมีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกพฤติกรรมเอาไว้ได้ชัดเจนค่ะ